อีกหนึ่งเรื่องเกี่ยวข้องกับสุนัขเช่นเดียวกันนะคะ
เป็นภาพที่แชร์กันในโลกโซเชียลหลายคนโอ้โหเป็นคนรักสุนัขตกใจนะคะ
แต่เป็นข่าวที่ต้องเช็คก่อนแชร์ภาพน่ากลัวมากไปดูกันก่อนเลยค่ะ
ข่าวนี้นะคะกำลังถูกแชร์กันเป็นวงกว้างในกลุ่มคนรักสุนัข
หลังเนื้อหาในข่าวเนี่ยอ้างว่าสุนัขตัวนี้ถูกตำรวจขอนแก่นฆ่าตาย
ตัดขาออกหมดทั้งสี่ข้างก่อนนำหัวมาแขวนไว้หน้าบ้าน
ด้วยสาเหตุที่ไม่พอใจสุนัขตัวดังกล่าวไปปัสสาวะใส่ล้อรถยนต์ฟอร์จูเนอร์ป้ายแดงที่เพิ่งซื้อมา
เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาเป็นจำนวนมากในโลกออนไลน์นะคะ นี่แหละพาดหัวเลย
สายโหดตำรวจไทยบ้าพลังฉุนหมาฉี่รถล้อวางยาลากมาเชือดแขวนโชว์หน้าบ้าน
คนเห็นข่าวแบบนี้พร้อมกับภาพแชร์ต่อออกไปอย่าง รวดเร็วนะคะ ช็อกสิ ค่ะ ช็อกนะ
คือโอ้โหถ้าไม่เซ็นเซอร์นี่ขนลุกเลยล่ะภาพนี้นะคะ ล่าสุดเป็นประเด็นร้อน
เฟซบุ๊กสถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่น ซึ่งถูกพาดพิงอยู่ในเนื้อข่าวเนี่ย
ลงพื้นที่ตรวจสอบบ้านเลขที่ตามที่ระบุอยู่ในข่าว
แต่คุณผู้ชมไม่พบว่ามีอยู่จริงนะคะบ้านเลขที่นี้
คือไปตรวจสอบบ้านเลขที่ใกล้เคียงกันพบว่าเป็นบ้านของร้านค้า
คือเป็นบ้านที่ประกอบการเป็นร้านค้าไม่ใช่บ้านของตำรวจไม่มีศพสุนัข
แล้วก็เจ้าของบ้านแจ้งว่าที่บ้านเนี่ยไม่มีรถฟอร์จูเนอร์
แล้วก็ไม่มีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นแต่อย่างใด
อันนี้ลงพื้นที่ตรวจสอบยืนยันแบบนี้
ทีมข่าวของเราตรวจสอบอีกทีนึงสำหรับภาพนี้นะคะ
เกิดขึ้นมานานแล้วในต่างประเทศ ขณะนี้เนี่ยตำรวจ ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่น
ก็กำลังดำเนินการติดตามตัวผู้โพสต์รูปนี้เพื่อมาสอบถามข้อเท็จจริง
แล้วก็จุดประสงค์ในการโพสต์นะคะว่าเอ๊ะทำไปทำไม
พร้อมทั้งขอความร่วมมือประชาชนอย่าแชร์ข่าวที่เป็นเท็จออกไปค่ะ
เนื่องจากสร้างความเสียหายให้แก่ตำรวจ แล้วก็ยังเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์อีกด้วย
เพราะฉะนั้นข่าวนี้เช็คก่อนแชร์แล้วนะคะเป็นข่าวมั่วนะคะคุณผู้ชม
อย่าแชร์ต่อมีความผิดด้วยแล้วก็ทำให้ผู้ที่ได้ถูกพาดพิงเนี่ย
เสื่อมเสียชื่อเสียงด้วยนะคะ อืม ต้องระวัง ข่าวมั่วแล้วคนแชร์กันเยอะเนี่ย
มีหลายข่าวเลยนะ ใช่ ใช่ นะคะสังเกตดีๆก่อนใจเย็นๆ หลายรูปแบบด้วย
ตรวจสอบที่มาที่ไปยิ่งอะไรที่มันดูแบบหวือหวาประมาณนี้เนี่ย
อาจจะเป็นไปได้เป็นคลิกเบสนะคะ